คุณผู้ชมไปสุรินทร์ค่ะเป็นเรื่องของช้างสุรินทร์เขาเมืองช้าง
ว่าแต่ช้างตัวนี้มันช้างเชือกนี้ไม่สบายคุณผู้ชม
ควานช้างก็กำลังจะพาไปหาหมอเวลาช้างไม่สบายมันก็มีอาการหงุดหงิด
ทำร้ายคนรอบข้างได้ค่ะ อันนี้ขึ้นขึ้นขึ้นง่าย
ช้างสีดอทรัพย์มงคลอายุ สิบห้า ปีค่ะ มันไม่สบายท้องอืดถ่ายไม่ออกแล้วตกมันด้วย
เนี่ยค่ะที่เห็นหล่นลงมาเนี่ยคือควานช้างนะคะ
ควานช้างสองคนพยายามผูกเชือกช้างกับรถบรรทุกครับ
ก็สะบัด ควานช้างที่นั่งอยู่ก็กระเด็นตกลงมาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ

แต่นี่ค่ะก็ต้องเรียกกู้ภัยมานำตัวส่งโรงพยาบาล
เบื้องต้นบาดเจ็บที่ขาค่ะ

มันตกมันไม่สบายตั้งแต่สี่กรกฎาคมแล้ว
ก็เลยให้เพื่อนที่เป็นควานช้างมาช่วยกันพาไปหาหมอ

แล้วควานช้างก็ต้องไปพบแพทย์ด้วยค่ะ
ด้วยความที่ช้างมันหงุดหงิดแล้วสะบัดตกลงมาค่ะ